ไว้โทรแจ้งนิติบุคคลของคอนโดมิเนียมนะครับโดยเขาเนี่ยเอาตัวดันประตูไว้

กลัวมันหลุดเข้ามาเออไม่นานไม่นาน
นิติบุคคลคอนโดมิเนียมกับรอปภก็มาถึงหน้าห้อง นะครับ ค่ะ
แล้วก็บอกว่าคุณนะคุณลงไปข้างล่างเถอะ
นี่คุณสร้างความเดือดร้อนให้คุณอยู่อยู่ห้องไหนชั้นไหนเนี่ย
อยู่ที่นี่หรือเปล่านะครับพอเจ้าของเห็นว่าโอ้โห
คนมาเยอะเริ่มใจชื้นเปิดประตูออกมาโอ้โห

คือไม่ใช่ว่ารองเท้าพี่เขาเปลือโครนเปลืออะไรมานะ

เลือดเป็นกองครับคุณผู้ชมฮะ

พอเกิดเหตุเขาก็คุยกันในคอนโดไงนะ

ชั้นอื่นแล้วมาทำอะไรชั้นนี้เมา เดี๋ยวก่อนนะเมาแล้วมาผิดชั้นอย่างเงี้ยหรอ เมาผิดชั้น
แล้วก็คือผมเดาว่าห้องเขาคงอยู่โซนนี้พอดีเหมือนกันไง อ๋อ เป็นห้อง ริมสุดอ๋อ ตำแหน่ง
ตำแหน่งแบบชั้นบนชั้นล่าง

เขาจะให้คีย์การ์ดแตะเฉพาะชั้นนั้น อ่าใช่
ชัน อ่านี่แหละน้ำแข็งอันนี้

ชั้นนั้นแต่ นี่ไงเ ขาถึงแปลกใจไง เออ แล้วมันไปชั้นนี้ได้ยังไงอะนี่ครับนี่ก็แตะชั้นไหนชั้นนั้นอ้าวอ้าว เดี๋ยวอ้าวแล้วมาได้ไง

กันเป็นไปได้ว่าผู้ชายคนนี้อาจจะมาพร้อมกับ
ลูกบ้านคนอื่น มาคือ คือ คนอื่นอ่าแล้วเขาก็แตะชั้นเขาอ๋อเนียนๆขึ้นมา คนอื่นก็ขึ้นมา อ๋อ เข้าใจละ

เลือดน่าจะเกิดจากความพยายามที่เขาจะพังประตู

แสดงว่าเลือดออกที่มือ

โอ้โหนี่นี่ถ้าเป็นภาพสีเนี่ยสยองเลย

น่าสงสัยว่าเขาบาดเจ็บมาก่อนหรือเปล่า
หรือโดนนั่นน่ะสินั่นน่ะสิเลือดมันจะออกเยอะขนาดนี้เลยเหรอ?
ถ้าเกิดบาดเจ็บมาก่อนคือต้องดูตั้งแต่แบบในลงในลิฟต์เลยนะ
ว่ามีรอยเลือดแบบหยดอยู่ที่ลิฟต์หรือเปล่าหรือว่าจริงมา

อ่านี่ฮะเจ้าของห้องพักครับก็ไม่ได้ไปแจ้งความครับ

คือถ้ามีคนมาทุบประตูห้องมาเคาะแบบนี้
ต้องมีสติอย่าเปิดเด็ดขาดใช่ครับอย่าเปิด
โอ้โหเนี่ยฮะแล้วเขาก็เรียกร้องให้นิติเขาเนี่ย
บุคคลคอนโดมิเนียมของเขาเนี่ยเข้มงวดเรื่องความปลอดภัย

เดินสุดห้องปั๊บเลี้ยวขวาห้องแรก

คือใครก็ไม่รู้มากดหรือว่ากดข้างนอกไว้ไง

ต้องระวัง แสดงว่าตั้งใจทำงานมาก
แต่ดูกรุ๊ปข่าวโดยที่ไม่ละสายตาเลย
กรุ๊ปงานข่าวเช้าเรานี่ไงพี่ก็ อ่านตลอด อ๋อ